กับเรื่องราวของเมนูอาหารที่น่าสนใจ
พาไปเปิดประเดิมกันด้วยเมนูกุยช่ายก่อนนะคะ
กุ้ยช่ายร้านนี้คิวแน่นมาก
คือร้านนี้นะบอกเลยว่าแป้งเขาเนี่ยแหละ

เพราะว่าเขานวดด้วยวิธีโบราณ
แล้วก็ทานกับน้ำจิ้มรสเด็ดสุดไปเลย
ร้านนี้คือกุยช่ายนายฮีรถเข็นเล็กเป็นยังไง
ไปดูกันในช่วงของตลอดกิน
กรอบข้างนอกนุ่มข้างในแป้งนี่จะไม่มีแข็งผักสองเผือกสองเสร็จแล้วจะหั่นไหม
ชื่อนายอัตภพรบวรหะชัยครับ
ชื่อร้านในฮี่ขายขนมกุยช่าย
ขายมาจะสามสิบสี่ปีแล้วครับ

ถ้าขายดีก็ประมาณสามโมงครึ่งก็เก็บร้าน

เร็วที่สุดบางทีชั่วโมงกว่าก็เก็บร้านอย่างนี้
สี่

คือนายอัศพรบวรวาชัยครับ

คือนายอัศพรบวรวาชัยครับ

ตลอดเวลา มีครับ

อ่า

ห้าครับ

ต็มที่แล้ว

แป้ง

ครับ

ก่อนเที่ยง

ร้านกุยช่ายนายฮี่เนี่ยนะคะ
อยู่ที่ซอยสุกรหนึ่งตรอกโรงหมูหยุดวันจันทร์จ้ะ
ขายตั้งแต่บ่ายโมงจนกว่าจะหมดแต่บอกเลยว่าแป๊บเดียวก็หมด
เดียวหมดจริงวันที่ทีมงานเราลงไปถ่ายนายฮีบอกว่าไม่ต้องถ่าย
ถ่ายทำไมกำลังทำงานขายของอยู่ เออเสร็จปั๊บขายหมดเลย
เออแป๊บเดียวเราเกือบถ่ายไม่ทันอะ เออนัดบ่ายโมงใช่ไหม
แต่ว่าเราไปเที่ยงจะหมดแล้วอะ เออ ไปดู กันค่ะ นั่นดิ อะ ไปลองหาทานกันดูนะครับ